เรื่องคบซ้อนละกันไอ้ที่แปลกเพราะว่าอะไรมันไม่ได้คบซ้อนเนี่ยมันไม่ได้คบคนเดียวในเวลาเดียวกันมันคบคนเดียวซ้อนๆกันในเวลาในเวลาเวลาเดียวกันแต่งงานมีลูกมีเมียมาระหว่างที่แต่งงานมีลูกมีมีเมียมานะก็คบผู้หญิงคนหนึ่งซ้อนอยู่นะวันดีคืนดีเมียก็ตายเมียตายไอ้ผู้หญิงคนที่ซ้อนอยู่มันก็ยังอยู่ถูกไหมอะเมียตายแล้วผู้ชายผู้ชายผู้ชายคนนี้ก็แต่งงานคนที่สองอีกคนที่สองก็ยังยังแต่งออกหน้าออกตาเนี่ยคนที่สองแต่ไอ้คนที่ซ่อนมันก็ยังอยู่อีกนะอ่าไอ้คนที่ซ่อนก็ยัง

ทำไมถึงไม่ไอ้เมียคนอื่นๆ
ทำไมเขาไม่รู้เลยไม่หวาดระแวงไม่สงสัยอะไรเลยเนี่ย
เพราะว่ามันมันจะสงสัยหวาดระแวงไม่ได้หรอก
เพราะคนที่เป็นเอ็กซ้อนอยู่เนี่ยมันเป็นเป็นเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทแล้วไอ้เพื่อนสนิทคนนี้มันก็มีผัวอยู่แล้ว

นึกออกไหมเออง่ายๆว่าเขาแต่งงานกับเมียคนแรกมาเกือบสามสิบปี
อีนี่ก็คบซ้อนมาสามสิบปีเหมือนกัน

อันนี้เริ่มเขาจับได้จับได้โดยที่แบบว่า
สงสัยในพฤติกรรมสามีหลายๆอย่าง
โน่นนี่นั่นแล้วทั้งก็มีตังค์แต่ขี้เหนียวอะไรอะไรอย่างนี้ไง
แต่ชอบออกจากบ้านทุกวันเลยไปแบบหายออกจากบ้านประมาณไปสามสี่ชั่วโมงก็กลับมา
ไปไหนไม่ไกลหรอกแต่เขาเริ่มสังเกตว่าเอ้าทำไมพ่อผัวหาย
อีเพื่อนคนนี้มันก็ไปตรงนี้ทุกครั้งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังมาอยากรู้อยากเห็นมันจริงไหม
แล้วก็จนจนสืบมาจนจับได้ว่าอ๋อไอ้คนที่มันคบซ้อนเนี่ยมันคบคู่กับเมียหลวง
ตั้งแต่คนแรกมาจนถึงเมียปัจจุบันกับ สามสิบ ปีแล้วเนี่ยมันก็ยังอยู่
คือเขาไม่ได้เจ็บใจคนเดียวเจ็บใจแทนอีเมียหลวงที่ตายไปแล้วทั้งหลายหลายคนด้วยนะ
เพราะว่ามันเป็นเพื่อนกันเหมือนมันเป็นเพื่อนของแบบ รู้จักกันทั้งสองฝ่ายทั้งผัวแล้วก็ทั้งทั้งเมียคนเก่าอะไรด้วย
แล้วก็ผัวของผู้หญิงก็รู้จักผู้ชายเป็นอย่างดี
สนิทสนมแบบไปกินข้าวด้วยกันสามคนอย่างเงี้ย
หารู้ไหมว่าอีผู้หญิงเมียตัวเองอะมันนอนกับไอ้ผู้ชายคนที่สนิทสนมกับ คุยกันอย่างเนี้ย
นอนกันอย่างเงี้ยกิ๊กกันนะแอบแบบแบบเนี้ย
แล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วมันทำไมถึงคบทำไมถึงมันไม่ไปแต่งงานเปิดเผยกันซะเลยล่ะมันรักกันขนาดนั้นน่ะ
เขาบอกมันจะมาแต่งได้ไงล่ะเพราะมันก็มีผัวอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่
มันแปลกพี่มองว่าเฮ้ยแบบนี้ก็มีในโลกด้วยเหรอ
เฮ้ยแบบมันมันมันขนาดนี้ได้เหรอสังคมเรามันมันขนาดนี้ได้เหรอ
แล้วทุกวันนี้สองคนนี้ไม่ได้อายุน้อยๆนะมันจะเจ็ดสิบปีแล้วอะ
มันเยอะแล้วมันก็เป็นอย่างพฤติกรรมแบบนี้มาตลอดนึกออกไหม
เราบอกเฮ้ย มันแย่มันมันมันเน่ายิ่งกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำนะสังคมสมัยนี้นะ
โปรดติดตามตอนต่อไป